คุณผู้ชมค่ะคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่ารักกันอยู่ดี
เต้ยจรินพรแล้วก็อเล็กซ์ธิรเดชนะคะ
แต่ว่ามีคนสงสัยว่าเอ้ย
ทำไมเต้ยไม่ยอมถอนหุ้นจากบริษัทเพื่อสิ่งแวดล้อมของอเล็กซ์เรนเดล
เป็นเพราะว่าติดเกรงใจอะไรกันแบบนี้หรือเปล่า
งานนี้ตัวจริงอย่างอเล็กธิรเดชจะว่ายังไง
แล้วจริงหรือที่ละครใหม่ของอเล็กเนี่ย
แป๊กจนต้องไปทำรายการอาหารแก้ขัด
มาเคลียร์กันชัดเลยค่ะอเล็กค่ะ
เรียกว่าเดี๋ยวนี้มันมันมีหลายช่องทางให้ดูครับผม
แต่ว่าก็อยากจะเชิญชวนทุกคนครับ
ให้มาให้มาดูกันเป็นงานที่ท้าทายที่สุด
แล้วก็เล็กเชื่อว่าถ้าเกิดคนที่ได้ดู
จะชอบ ละครเรื่องนี้ครับ
ตอนนี้ก็ทำอยู่ไงฮะอาหารของเล็กได้ดูหรือเปล่า
นี่แหละบอกนำเสนอเลยขายของให้

ไม่เกี่ยวครับผมคืองานตรงนั้นของเขา
เป็นอะไรที่เป็นแฟชั่นของเขา

ใช่แล้วก็มันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์มากๆด้วย

อยากทำก็ปล่อยเขาไปทำจะมาหึงจำหวงเนี่ย

แล้วด้วยความว่าเขาก็เป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็น่าจะเข้าใจกันดีนะคะสำหรับเรื่องนี้